ก็มีการโพสต์ข้อความในการไว้อาลัยในการจากไปของคุณปอทฤษฎี
รวมไปถึงมีสถิติต่างๆเกิดขึ้นมากมาย
เมื่อวานนี้จะมีอะไรบ้างติดตามกันเลยค่ะ
เริ่มจากสถิติในโลกโซเชียลนะคะ
ย้อนไปเมื่อเวลา สิบห้า นาฬิกาของเมื่อวานนี้
หลังสื่อต่างเผยแพร่ข่าวการเสียชีวิตของปอ

ก็มีผู้ค้นหาคำว่าปอทฤษฎีสูงถึง หนึ่ง ล้านครั้งเลยทีเดียว

แล้วก็แฮชแท็กปทฤษฎีก็กลายเป็นแฮชแท็ก
ยอดนิยมอันดับ หนึ่ง แล้วก็ สอง ของ Twitter ประเทศไทยทันทีค่ะ

มีคนทวิตไปแล้วกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ข้อความ
ส่วนแฮชแท็กปทฤษฎีเป็นภาษาไทยค่ะ
มีคนทวิตไปกว่า ห้าหมื่น ข้อความ
ก็มีคนโพสต์ภาพพร้อมติดแฮชแท็กริปปอ
โพสต์ไปแล้วกว่า แปดพัน ภาพค่ะ
ศิลปินและนักวาดการ์ตูนในโลกโซเชียล

เพจคิ้วต่ำและเพจจอร์ดแปดริ้ว

เพื่อแสดงความอาลัยแด่นักแสดงในดวงใจ
คุณปอทฤษฎีสหวงที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับด้วย
นอกจากนี้ก็ยังมีการโพสต์คลิปวิดีโอ

ศิลปินหนุ่มเสียงดีในโลกโซเชียล
ตีคุงครีเอทีฟนอกโลก
แต่งเพลงให้กับคุณปอทฤษฎี

ลาเธอไม่
มาหา รู้บ้างไหมว่า
ฉันคอย กำลัง
ใจ เริ่มจะถดถอย
น้ำน้อยน้อยล้นออกตา คิดถึงเธอแทบใจจะขาด

ศิลปินทฤษฎี

ออกอะไรว่าออกตัวก่อนว่าวันนี้

รักคุณปอก็เลยแต่งเพลงนี้